ชาวบ้านที่ลำพูนเนี่ยเขาไปช่วยดับไฟที่ไหม้แถวป่าช้า
ปรากฏว่าตอนไปดับไฟตกใจนะคะ
เพราะว่าเจอร่างของพระสงฆ์เป็นพระที่มาทุดงอยู่ในพื้นที่ตรงนี้

ตำรวจสพนิคมอุตสาหกรรมลำพูนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนได้รับแจ้งเหตุ
ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
จุดตรงนี้ค่ะมันเป็นป่าย่าหลังป่าช้า
แล้วก็ไปพบศพพระพิสุเนี่ยคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ แปดถึงสิบ วัน
ร่างกายก็เน่าจนแห้งส่งกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
ตามศพเนี่ยก็ยังมีจีวอนห่มอยู่สภาพนอนหงายเสียชีวิตบนแผ่นพลาสติก
แล้วในกระเป๋าอังสะก็มีเงินติดตัวอยู่ สามพันหกร้อย บาท
ตามร่างกายเนี่ยเน่าเปื่อยจนไม่สามารถตรวจสอบได้นะคะ
ก็ต้องนำร่างส่งตรวจมวลกระดูกอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ทีนี้ก็ยังมีพวกหลักฐานที่เป็นหลักฐานประจำตัว
สำเนาบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกต่างๆเนี่ยนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านที่ไปพบศพเนี่ย
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงปลายเดือนมีนาถึงต้นเดือนเมษาเนี่ย
เห็นพระรูปนี้ออกทุดงมาปักกรดอยู่ในป่าช้า
แล้วก็จะออกบินทบาททุกเช้าเห็นอยู่หลายวันเลย
แต่จู่พระรูปนี้ก็หายไป
แล้วก็เห็นว่าบาทรวมถึงข้าวของเครื่องใช้เนี่ย

ชาวบ้านก็ยังเข้าใจอยู่เลยว่าท่านน่าจะทุดงไปที่อื่นแล้ว
ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนะคะไฟมันไหม้ทุ่งนา
ไฟไหม้ป่าย่าที่อยู่ใกล้กับป่าช้า

แล้วกลิ่นเนี่ยมันไม่ใช่กลิ่นแค่เหม็นควันไฟอย่างเดียว
ชาวบ้านเขาได้กลิ่นเหม็นเหมือนกับเป็นซากศพโชยมา
ชาวบ้านก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันกลิ่นอะไร

เมื่อพบศพพระก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงตอนนี้รอสอบสวนอยู่นะคะ
แล้วก็เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ที่บริเวณสาลาที่เป็นที่พักของพระทุดง
ที่บริเวณสาราในป่าช้าเจอเอกสารค่ะคุณผู้ชม
เป็นเอกสารของพระภิกษุประเวศจันแต้อายุห้าสิบเก้าปี
สังกัดวัดมหาวงที่ตำบลสำรงใต้อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็เจอสำเนาบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกนอกประจำการเหล่าทัพทหารเรือ
รวมถึงเจอพระเครื่องแล้วก็ทรัพย์สินติดตัวอีกจำนวนนึง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบต่อไปนะคะ